ลงไปที่กระบี่ครับข่าวต่อไปนี้มันมีสองเหตุการณ์

เรื่องเป็นเรื่องของเพชรหน้าทั่ง
หน้าทั่งเขาว่ากันว่าเป็นของขลัง
ใครมีเอาไว้จะอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัย
แต่เพชรหน้าทั่งไปอยู่ในมือของสามีภรรยาคู่หนึ่ง
ซึ่งมาทราบภายหลังว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจผิดกฎหมาย
เขาถูกคนคนหนึ่งซึ่งรู้จักกันนัดกันไปเคลียร์หนึ่งเรื่อง
ในจุดที่เขานัดกันพอไปถึงปุ๊บโดนกระหน่ำยิงคุณผู้ชม
แต่กลับเป็นว่าสองสามีภรรยาคู่นี้รอดตายมาได้
เขาก็เลยเชื่อว่าเป็นเพราะอภินิหารของเพชรหน้าทั่งนั่นเอง
นะครับเอามาดูเหตุการณ์นี้เอาเรื่องของคดีความก่อนนะครับ
หลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือนายสันทัศน์สูหน้าหูอายุสามสิบห้าปี
หรือว่าหยัดหนองกกบาดเจ็บถูกยิงที่ราวนมขวาหนึ่งนัด
ฝ่ายผู้ชายคนนี้อาการสาหัสนะแล้วก็ถูกนำตัวไปส่งโรงพยาบาล
แต่ภรรยาที่มาด้วยกันเนี่ยนางสาวมณฑการเนี่ยอายุยี่สิบสองปีไม่เป็นอะไรเลย
ในจุดเกิดเหตุมีกระบะ ทะเบียนบ่อใบไม้มองม้าสามสองสามสี่กระบี่สภาพรูพรุนทั้งคันครับ
ฝั่งคนขับนี่มีปลอกกระสุนสิบเอ็ดมมตกอยู่นะฮะมีตั้งยี่สิบแปดปลอกด้วยกันนะฮะ
ทั้งที่ในรถทั้งโคนต้นปามบริเวณใต้เสาไฟฟ้าก็มีรังกระดาษหนึ่งใบตรวจสอบแล้วไม่มีสิ่งของผิดกฎหมาย
ทีนี้ผู้หญิงที่รอดตายมาได้ชื่อมณฑการเนี่ยเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ สามีเขาเนี่ยสันทัศน์เนี่ยได้รับโทรศัพท์จากคนรู้จัก
ใดนั้นมีเสียงปืนดันสนั่นออกมาจากสวนปามข้างทาง คนร้ายยิงถล่มใส่แบบนับไม่ถ้วนนะครับ ครับ
สามีก็เลยเร่งเครื่องหลบหนีนะฮะแล้วก็ไปจอดขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสักสี่กิโลได้อันนี้เป็นภาพกราฟิกจำลองเหตุการณ์นะ
มณฑการก็นั่งมาอยู่ด้วยกันนะครับข้อมูลเนี่ยจากตำรวจทราบมาว่า
นายสันทัศน์เป็นหนึ่งในกลุ่มนักค้ายาเสพติดที่ตำรวจกำลังติดตามพฤติกรรมอยู่
คืนที่เกิดเหตุคาดว่าน่าจะมีสายส่งเนี่ยโทรไปเรียกสันทัศน
ออกมารับของซึ่งอยู่ในรังกระดาษ พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
ยิงใส่รถทันทีครับครับพอสิ้นเสียงปืนภรรยาก็วิ่งขึ้นรถ
แล้วก็ขับพากันหนีตายออกมา พรุนไปหมดเลยครับ โอ้นี่พรุนเลยนะ
แต่ผู้หญิงรอดไม่โดนสักนัดเดียวนะครับครับเบื้องต้นคาดว่าเหตุที่มันเกิดขึ้น
ที่มีคนนัดไปเคลียร์แล้วก็มายิงกันเป็นการที่มันเกิดจากความขัดแย้ง
ในเรื่องของธุรกิจผิดกฎหมายที่ทั้งสองฝ่ายเขาทำด้วยกันอยู่นะครับ
ทีนี้ตำรวจสภอ่าวลึกเนี่ยนำกระบะคันนี้ไปตรวจสอบ
ไปพบกระเป๋าสะพายของคนเจ็บด้านในมีสิ่งของอยู่หนึ่งอย่าง
เขาเรียกว่าเพชรหน้าทั่งไอ้เพชรหน้าทั่งก้อนเนี้ย
ขนาดมันเท่าปลายนิ้วโป้งคุณผู้ชมนี่แหละนะฮะ
ซึ่งชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าเพชรหน้าทั่งเนี่ยอันนี้
มันคือธาตุกายสิทธิ์มีอิทธิฤทธปฏิหารคล้ายกับเหล็กไหล
หรือว่าเรียกอีกอย่างว่าเพชรเมืองคนทันหรือเพชรเมืองลับแล
มันมีสรรพคุณหนึ่งร้อยแปดประการมีพุทธคุณอยู่ยงคงกระพัน
ป้องกันคุณสัยเสน่ห์จันไรป้องกันพูดผีปีศาจ
ถ้าใครมีไว้ติดตัวไว้จะแค้วคลาด จากอันตรายต่าง
ทำให้หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าสิ่งที่ทำให้นายสันทัศน์กับมณฑการรอดตายมาได้
เป็นเพราะเพชรหน้าทั่งใช่หรือไม่อันนี้ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้นะครับ
ทีนี้นักข่าวเราไปถามพระครูวิทิตศาสนกิจหรือว่าหลวงพ่อมรวย
แห่งวัดทุ่งสันติธรรมที่ตำบลเขาครามท่านก็บอกว่า
เพชรหน้าทั่งเนี่ยนะมันถือว่าเป็นแร่ธาตุศักดิ์สิทธิ์ที่คนโบราณเนี่ยเขาเชื่อถือกันในพุทธคุณนะฮะ
คนที่มีแร่กายสิทธิ์อันนี้ไว้ครอบครองนะสิ่งหนึ่งต้องทำคือต้องอยู่ในศิลธรรม
คุณต้องยึดสามอย่างห้ามด่าบุพการีห้ามโกหกห้ามลักเล็กขโมยน้อย
ถ้าทำได้พุทธคุณมันจะดีกับตัว
แต่ถ้าทำไม่ได้คนที่มีเอาไว้จะมีอันเป็นไปเหมือนกัน
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของเพชรหน้าทั่ง
ก็เป็นสองเรื่องราวในหนึ่งคดีนี้